ชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

ที่มาพร้อมกับเรื่องราวความฝัน
และแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล

ลูกชายของอดีตกองหลังกัปตันทีมชาติไทย

อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้วอร์มอัพมาเล่นฟุตบอล?
เห็นพ่อกับพี่ๆเขาเล่นก็เลยชอบเล่นเลย
ก็คือหลังจากเดินได้ปุ๊บก็ไปเตะบอลเลย
น้องวอร์มอัพมารายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ทั้งที
ขอวัดความแม่นยำของน้องเขาสักหน่อยดีกว่า
เพราะได้ข่าวมาว่าฝีเท้าของน้องนั้น แม่นราวกระจับวางเลยทีเดียว
Warm up ครับ เลือกเป้าครับ อยากจะยิงเป้าไหนครับ

ค่ะ
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
วันเสาร์แปดโมงตรงหลังเคารพทงชาตินะครับ
เวลาดีแบบนี้ของแฟนบอลชาวไทย

มีเท้าซ้ายนะฮะโอ้โหช่างทองมาก
เตะเนี่ยแม่นในกระจับวาง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับความมหัศจรรย์ของเขา

ที่มีลูกฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ต้องได้รับแรงบันดาลใจจากเขาคนนี้แน่นอนครับ
และอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับโค้ชซิโก้ของเรานะฮะ
เป็นเรื่องราวของแฟนรายการถามกันมามากเหลือเกินนะครับ
วิธีในการนะฮะมองผู้เล่นคัดตัวผู้เล่น

มีวิธีมองมีวิธีคัดเลือกอย่างไร

ที่ผมได้เกริ่นขึ้นมาข้างต้นนะครับวันนี้
ขออนุญาตพาไปอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะฮะ

ว่ามีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง

หลังจากการประกาศยุติบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก็ได้มีโค้ชชื่อดังตบเท้าเข้ามาเสนองานต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเลเน่มูเลนสติน โค้ชชาวเนเธอร์แลนด์ อดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
รวมถึงวิลฟรีดเชฟเฟอร์ อดีตกุนซือทีมชาติไทยชาวเยอรมัน
และล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ นาธานฮอลล์ตัวแทนของคาร์ลอสดุงกา
อดีตกัปตันทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี เก้าสี่ ก็ได้เดินทางเข้ามาเสนอแผนงานต่อสมาคมเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งตัวแทนของดุงก้าก็ได้เปิดเผยว่าการรับงานกุนซือช้างศึกไทยเป็นอะไรที่ท้าทายอย่างมาก
แต่ตอนนี้ก็มีข้อเสนอจากประเทศจีนเข้ามาด้วยเช่นกัน
จากนั้นมิโลวาน ลาเยวัช กุนซือชาวเซอร์เบียที่เคยกุมบังเหียนทีมชาติกาน่า
ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ ก็ได้เดินทางมาเสนอแผนงานกับสมาคมต่อ
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ได้ออกมาบอกกับสื่อสั้นๆว่า
จะให้สัมภาษณ์และให้คำตอบทุกอย่างภายในอาทิตย์หน้า
นอกจากตัวแทนของคาร์ลอสดุงกาและมิลวานลาเยวัชแล้ว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ
ก็ยังได้มีโค้ชชื่อดังมาเสนอแผนงานต่อสมาคมอีกสองคนนั่นก็คือ
จอวานเวเอล่า กุนซือชาวบราซิล ที่เคยพาทีมชาติอิรักคว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันเจ็ด มาแล้ว
รวมถึงมาซาฮิโรชิโมดะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น
ที่มีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าตั๋วโอลิมปิก สองพันสิบ
ซึ่งด้าน โค้ชเฮง วิทยาลา หกุล ประธาน เทคนิค สมาคม กีฬา ฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่ายิ่งเป็น สิงคโปร์เราก็ จะรู้แล้วว่าในย่านอาเซียน เนี่ย เรา เหนือกว่าสิงคโปร์
กุนซือคนใหม่จะต้องรับได้กับข้อเสนอเรื่องงบประมาณของสมาคมที่มีจำกัด
คนคนนั้นจะต้อง สามารถ สร้างบรรยากาศของทีมได้ดี
แล้วก็เค้นความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนออกมาได้นะครับ
ถ้าไม่มีผลงานเนี่ยมันก็คงจะ เอ่อ มีข้อครหาแน่นอน

ยอมรับค่าจ้างที่เราเสนอให้ก็ก็น่าจะโอเคครับ
จริงแล้วอยากให้จบภายในอาทิตย์นี้ครับผม
ต้องรอรวบรวม
หลายๆอย่างนะให้เสนอนายกด้วย
เพราะว่าเราเป็นทีม
เราไทยไม่เป็นทีมที่ที่ที่มีงบประมาณน้อยครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่ในงบประมาณด้วยครับ
สุดท้ายแล้วกุนซือช้างศึกไทยคนใหม่นั้นจะเป็นใคร
เร็วนี้แฟนๆทุกคนจะได้รู้กันอย่างแน่นอนครับ
แต่อีกหนึ่งข่าวสำคัญของช้างศึกไทยนั่นก็คือ
เรื่องของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
กุนซือทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่ไปรับงานคุมทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี
ล่าสุดนั้นโค้ชโย่งได้เข้ามาหารือกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้ว
โดยโค้ชโย่งได้แจ้งว่าการคุมสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี

เพราะมีตำแหน่งเป็นประธานเทคนิคของสโมสร
แต่จะรีบคุยกับต้นสังกัดโดยเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการคุมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งแม้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมจะไม่เห็นด้วยในเรื่องที่โค้ชโย่งรับงานสอน
แต่ก็เข้าใจและได้ทราบถึงเหตุจำเป็นในครั้งนี้เรียบร้อย

ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับ เป็นยังไงฮะท่านผู้ชมครับ ข่าวสารนะฮะความเคลื่อนไหวไฮไลท์ต่างๆ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของวงการฟุตบอลไทย รายการของเรานะฮะเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับจะตามติดข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆ มาฝากทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
หน้าครับห้ามพลาดครับสำหรับคนที่อยากรู้นะฮะว่าเรามีวิธีคัดเลือกและสเกลนักเตะดาวรุ่งมาเสริมทัพอย่างไรโค้ชซิโก้รอตอบอยู่ครับช่วงหน้า เราจะไปเอานักเตะแต่ละคนมาเนี่ย

ก็เป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับนักเตะตัวน้อย
ว่าที่อนาคตช้างศึกไทย
ที่มาพร้อมกับเรื่องราวความฝัน
และแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล

ลูกชายของอดีตกองหลังกัปตันทีมชาติไทย

อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้วอร์มอัพมาเล่นฟุตบอล?
เห็นพ่อกับพี่ๆเขาเล่นก็เลยชอบเล่นเลย
คือหลังจากเดินได้ปุ๊บก็ไปเตะบอลเลย
น้องวอร์มอัพมารายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ทั้งที
ขอวัดความแม่นยำของน้องเขาสักหน่อยดีกว่า
เพราะได้ข่าวมาว่าฝีเท้าของน้องนั้น แม่นราวกระจับวางเลยทีเดียว
Warm up ครับเลือกเป้าครับอยากจะยิงเป้าไหนครับ

ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
ชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

วันเสาร์แปดโมงตรงหลังเคารพทงชาตินะครับ
เวลาดีแบบนี้ของแฟนบอลชาวไทย

เรื่องราวในวันนี้นะที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ

มีเท้าซ้ายนะฮะโอ้โหช่างทองมาก
เตะเนี่ยแม่นในกระจับวาง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับความมหัศจรรย์ของเขา

ว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ต้องได้รับแรงบันดาลใจจากเขาคนนี้แน่นอนครับ
และอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับโค้ชซิโก้ของเรานะฮะ
เป็นเรื่องราวของแฟนรายการถามกันมามากเหลือเกินนะครับ
วิธีในการนะฮะมองผู้เล่นคัดตัวผู้เล่นหรือว่าสเกาต์นั่นเองนะฮะ
มีวิธีมองมีวิธีคัดเลือกอย่างไร
แต่ก่อนที่ไปพบกับสองเรื่องราวนะฮะที่ผมได้เกริ่นขึ้นมาข้างต้นนะครับวันนี้
ก็ได้มีโค้ชชื่อดังตบเท้าเข้ามาเสนองานต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเลเน่มูเลนสติน โค้ชชาวเนเธอร์แลนด์ อดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
รวมถึงวิลฟรีดเชฟเฟอร์ อดีตกุนซือทีมชาติไทยชาวเยอรมัน
และล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ นาธานฮอลล์ตัวแทนของคาร์ลอสดุงกา
กัปตันทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี เก้าสี่
ก็ได้เดินทางเข้ามาเสนอแผนงานต่อสมาคมเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งตัวแทนของดุงก้าก็ได้เปิดเผยว่าการรับงานกุญสือช้างศึกไทย

แต่ตอนนี้ก็มีข้อเสนอจากประเทศจีนเข้ามาด้วยเช่นกัน
จากนั้นมิลวันลายวัช

ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ก็ได้เดินทางมาเสนอแผนงานกับสมาคมต่อ

จะให้สัมภาษณ์และให้คำตอบทุกอย่าง

นอกจากตัวแทนของคาลอสดุงกา

ก็ยังได้มีโค้ชชื่อดังมาเสนอแผนงาน
ต่อสมาคมอีกสองคนนั่นก็คือ

คว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันเจ็ด มาแล้ว

ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น
ที่มีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติญี่ปุ่น

ประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

กับข้อเสนอเรื่องงบประมาณของสมาคมที่มีจำกัด

สามารถสร้างบรรยากาศของทีมได้ดี

ที่สำคัญต้องมีผลงานนะครับผม

อีกสามแมตช์เนี่ย ถ้าไม่มีผลงานเนี่ยมันก็คงจะ มีข้อครหาแน่นอน
ถ้า คนไหน ยอมรับค่าจ้างที่เราเสนอให้ก็ก็น่าจะโอเคครับ
จริงแล้วอยากให้จบภายในอาทิตย์นี้ครับผม
ต้องรอรวบรวม หลายๆอย่างนะให้เสนอนายกด้วย
เพราะว่าเราเป็นทีมเราไทยไม่เป็นทีมที่ที่ที่มีงบประมาณน้อยครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างต้องอยู่ในงบประมาณด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วกุนซือช้างศึกไทยคนใหม่นั้นจะเป็นใคร
เร็วๆนี้แฟนๆทุกคนจะได้รู้กันอย่างแน่นอนครับ
แต่อีกหนึ่งข่าวสำคัญของช้างศึกไทยนั่นก็คือ
เรื่องของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุนซือทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่ไปรับงานคุมทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี
ล่าสุดนั้นโค้ชโย่งได้เข้ามาหารือกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้ว
โดยโค้ชโย่งได้แจ้งว่าการคุมสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี เป็นการทำหน้าที่ชั่วคราว
เพราะมีตำแหน่งเป็นประธานเทคนิคของสโมสร แต่จะรีบคุยกับต้นสังกัดโดยเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการคุมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งแม้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายกสมาคมจะไม่เห็นด้วยในเรื่องที่โค้ชโย่งรับงานซ้อน
แต่ก็เข้าใจและได้ทราบถึงเหตุจำเป็นในครั้งนี้เรียบร้อย
และนี่ก็คือข่าวฟุตบอลทีมชาติไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับ
เป็นยังไงฮะท่านผู้ชมครับ ข่าวสารนะฮะความเคลื่อนไหวไฮไลท์ต่างๆ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของวงการฟุตบอลไทย
รายการของเรานะฮะเชียร์บอลไทยซิโก้นะครับจะตามติดข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆ มาฝากทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
ช่วงหน้าครับห้ามพลาดครับสำหรับคนที่อยากรู้นะฮะว่า
เรามีวิธีคัดเลือกและสเกาะนักเตะดาวรุ่งมาเสริมทัพอย่างไร
โค้ชซิโก้รอตอบอยู่ครับช่วงหน้า
เราจะไปเอานักเตะแต่ละคนมาเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยจะไปจิ้มเอาในทีวีนะ
ก็เป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรนะ